ว่าไหมช่วงนี้มีศิลปินหน้าใหม่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลย
เขาก็เลยผุดไอเดียเก๋นำเอานุ่มคิ้วบอยมาส่งซิงเกิ้ลเพราะเอาใจแฟนเพลง
อย่างน้องมิวชิสนุชาค่ะจะน่ารักขนาดไหนคิ้วขนาดไหน
พาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันจ้า

กับกีต้าคู่ใจมาฝากผลงานซิงเกิ้ลแรกในชีวิตกับแฟนไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ซึ่งน้องมิวเองก็เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นกับผลงานชิ้นนี้ออกมากเลย
พอได้โอกาสทำงานกับทีมงานมืออาชีพหลายคน
ซึ่งตัวเขาเองก็มุ่งมั่นตั้งใจสุดตัว
แล้วก็หวังว่าแฟนทุกคนจะชอบผลงานเพลงนี้ด้วยนะจ๊ะ

เราอยากทำเพลงแนวอะคูสติกป๊อปหน่อยที่คนฟังได้

แล้วโชคดีที่เรารู้จักกับพี่โจวงแพนเค้กอยู่แล้วแล้วก็พี่เบล
พี่โจเขาก็เลยโทรมาหาเราแล้วก็ถามว่า

ทางค่ายก็ให้พี่โจเป็นคนแบบดูแลให้
ยอมรับตรงว่าตอนแรกมันก็รู้สึกแบบแอบกลัวเหมือนกันว่า
คนจะชอบไหมนะหรือว่า มันจะ มันจะแบบมีคนฟังหรือเปล่านะอะไรเงี้ยครับ
หายเหนื่อยพี่หายเหนื่อยพอเห็นคนชอบ
เห็นคนมากดคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ครับ
มีคำติชมเนี่ยเราก็รู้สึกดีครับ